ขวัญอุสามณีค่ะอุสามณีค่ะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้โอ้โห

ให้ดูที่คอนะคะอวดเพชรล้อมมรกฏกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
มคะดูภาพเลยนะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะรีนไปเนี่ย
ตะลึงอึ้งไปเลย จริงนะคะน้องขวัญสวยมากก็ไก่ล้านตัวค่ะ ยิ่งใส่ผ้าคลุมฮิญาบนะคะ อวดเครื่องหน้าชัดๆเนี่ย ทะลุมุมมืดเลยนะ
ทั้งตาจมูกปากสวยลงตัวจับจิตจับใจจริง เครื่องเพชรอะค่ะโอ้โหคือกาดเต็มงานเลยเธอแสบตาแสบตา
โดยชุดนี้นะคะเจ้าของห้องเสื้อเนี่ยตั้งใจพิถีพิถันตัดเย็บให้เป็นน้องขวัญเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช้เวลากว่าหนึ่งเดือนในการคัดสรรแบบแล้วก็นำเพชรมาประดับประดานี่แหละค่ะ
แล้วตอนที่น้องขวัญเดินแบบเนี่ยคือพอขึ้นแคทวอล์กแล้วสวยมาก
คือสวยแบบลอยมาเลยสวยแบบสวยจึ้งอะค่ะ
คือเมื่อคืนนี้นะคะมีบอดี้การ์ดหนุ่มหล่อคอยประคองตลอดการเดินแคทวอล์ก
เพราะนอกจากจะช่วยดูแลจับชายกระโปรงแล้วนะคะ
สิ่งสำคัญเลยค่ะคอยดูแลความปลอดภัยของเครื่องเพชรค่ะ

โดยน้องขวัญเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนนะคะว่าพี่หนูชอบชุดนี้มาก
ชอบชุดเจ้าสาวอารับชุดนี้จริงค่ะ

นี่แหละค่ะเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเดินแบบด้วยชุดเจ้าสาวมุสลิมครั้งแรกในชีวิตค่ะ
น้องขวัญบอกด้วยนะคะว่าพี่หนูอยากใส่ชุดนี้ทุกวันเลย
มาแล้วอยากใส่แบบนี้เพราะว่ามันเหมือนเจ้าหญิง
ซึ่งทีมงานก็บอกว่านะคะว่าถ้าน้องขวัญอยากใส่จริงก็ต้องหาเจ้าบ่าวเป็นเจ้าชายอารับสักคน
แซวกันไปแซวกันมามาถึงตรงนี้ค่ะน้องขวัญก็ถึงกันหลุดขำค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้นะโสดสนิทค่ะ
แต่อนาคตถ้ามีหนุ่มมุสลิมหรือว่าอันนี้คุยกันเล่นนะเศรษฐีดูไบมาจีบเนี่ยไม่แน่นะ
เออนะคะเอาไปฟังเสียงน้องขวัญกันหน่อยค่ะ
น้องขวัญสวยมากคือจริงไม่ได้ฉีดยานะคือสวยจริง
คือแบบแต่งตัวนานไหมคะแล้วความรู้สึกที่ได้ใส่แบบเราเห็นแบบลุคแรกในกระจกรู้สึกยังไงบ้างคะกับชุดนี้
คืออยากจะแต่งทุกวันเลย อยากตื่นนอนมาก็อยากใส่ชุดแบบนี้ อยากโพกผมแบบนี้เลย ชอบมากสวย
เมื่อกี้ก็ถามพี่เขาว่า อยากใส่ชุดแบบนี้ จะใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไงบ้างเขาบอกว่าใส่เป็นแบบได้
แต่ถ้าเกิดว่าขวัญจะแต่งงานขวัญจะใส่ชุดแบบนี้ไม่ได้ นอกจากว่าเราจะหาเจ้าบ่าวเป็นคนอิสลาม
ยังไม่มี ใส่ชุดก่อนสวยก่อนมองกระจกก่อนได้ค่ะ นะคะ ซึ่งจริงๆน้องขวัญเล่าให้ฟังว่าจริงๆตัวเองก็คือทางฝั่งคุณพ่อมีเชื้อสายด้วยนะคะ ก็เลยมาใส่ชุดนี้เป็นครั้งที่สองแล้วแฟนๆใน TikTok โอ้โหติดตามข่าวของเรานะคะ ค่ะ
ชมน้องขวัญกันมาเยอะมากค่ะนักกู้กรุงศรีนะคะบอกว่าน่ารักมาก
ซันนี่นะคะต้นกล้าพาเที่ยวรวมไปถึงทิงเกอร์เบอรี่ด้วยนะคะ
ก็ชื่นชมน้องขวัญแล้วต้องบอกว่าเมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะลีนไปทำข่าวใช่ไหมคะ
เจอแฟนรายการด้วย อ๋อเหรอเขาบอกว่าไงบ้าง?
เขาก็บอกว่าติดตามตลอดอะไรอย่างนี้เขารอดูข่าวนี้ด้วยนะคะ

ไม่ได้ทักเขาบอกดูน้องขวัญอยู่สวยนะคะ
ก็ทักทายแฟนรายการที่เป็นชาวมุสลิมด้วยนะคะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะคะสวยงานดีจริงคุณผู้ชมค่ะ